มาดูเรื่องนี้หน่อยเกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่มีคนที่เขาอยู่ในบ้านนะคะเขาก็อยู่กันหลายคน ผู้ชายคนนึงเขากำลังยืนกินข้าวอยู่หน้าบ้านเลยค่ะ เขาบอกว่าเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มใครก็ไม่รู้อยู่นอกบ้านก็เลยบอกทุกคนในบ้านว่าหลบเข้าไปในบ้านอย่าออกมาเดี๋ยว ครับ อ่า

นะคะ ซึ่งเป็นอาวุธปืนที่ชาวบ้านนิยมใช้ล่าสัตว์ ปมสังหารตำรวจบอกว่าให้น้ำหนักเอาไว้สองประเด็นค่ะ หนึ่ง เรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับยาเสพติด
สองนิสัยส่วนตัวของผู้ตายที่ชอบไปลักขโมยสิ่งของคนอื่นนะคะ
น้องสาวของผู้ตายเขาเล่าให้ฟังแบบนี้เขาบอกว่าเขานี่แหละ
ยืนอยู่กับพี่ชายตอนเกิดเหตุ พี่ชายกำลังตักข้าวใส่จาน
เดินออกมากินที่หน้าบ้าน น้องสาวบอกก็ยืนอยู่กับพี่ ครับ
แต่พี่ชายบอกว่ากลับเข้าบ้านไปก่อนเห็นเงาคนอยู่ในสวนปาม
ท่าทางแปลกแปลกตะคุ่มตะคุ่มอยู่ในสวนปาม อ่า
พี่ชายก็เลยเดินถือจานข้าวไปดูหน้าบ้านพอเดินออกไปหน้าบ้านปุ๊บ
เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดปั้งเลยค่ะครับโอ้โหเสียงดังสนั่น
จานข้าวที่ถือไปเนี่ยร่วงตกลงมาแตก พี่ชายก็ล้มลง
ใกล้ใกล้กับประตูเนี่ยค่ะ เนี่ยบอกให้บอกให้น้องกลับเข้าไปก่อน
ใช่เพราะว่าในบ้านเขาก็นั่งกินข้าวกันอยู่พี่ชายเลยเดินออกมา
จานข้าวไง แล้วก็โดนยิงหน้าบ้านเลย มาดูว่าใคร
ร่วงลงไปตรงนั้นเลยอะค่ะน้องสาวบอกว่าก็เลยตะโกนบอกพ่อแม่
ครับแล้วก็บอกแฟนที่อยู่ในบ้านให้ออกมาช่วยนะคะ
เพราะว่าพี่ชายถูกยิงแต่พี่ชายคือพูดอะไรไม่ได้แล้ว
เหมือนกับหมดสติไปแล้ว น้องสาวบอกตัวเองก็ไม่เห็นคนร้าย ครับ
เพราะมันมืดนะคะสามทุ่มในสวนปามมันมืดมากไง
มองออกไปนอกบ้านคือแบบแทบไม่เห็นอะไรอะ ไม่เห็นแล้วฮะ
ต่างจังหวัดตอนนั้นเนี่ย ใช่ น้องสาวบอกว่าแต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะ
คุณผู้ชม พี่ชายเคยเล่าว่าเนี่ยมีคนปองร้ายพี่นะ
เพราะก่อนเกิดเหตุสักสองสามวันพี่ชายเคยเล่าให้น้องสาวฟังว่า
เเงาคนมาเดินวนเดินเวียนอยู่แถวบ้านทุกคืนเลย
แต่ว่าเมื่อคืนมันแปลกตรงที่สุนัขที่เลี้ยงไว้สองตัวอ่า
เห่าเลยอะค่ะครับปกติมันเห่าตลอดถ้ามีคนแปลกหน้าหรือว่ามีใครเดินผ่านแถวบ้าน
แต่เมื่อคืนไม่เห่า ดังนั้นตอนนี้นะคะทุกคนในบ้านบอกว่ากลัวมาก
กลัวว่าคนร้ายจะกลับมาอีกกลัวว่าคนร้ายจะกลับมาทำร้ายคนอื่นในครอบครัวอีก
แล้วเมื่อคืนพี่ชายเข้าฝันด้วย หรือฮะ
บอกว่าฝากให้แฟนของน้องสาวเนี่ย ดูแลพ่อแม่ให้ดีนะ
ขอให้พี่เองเนี่ยเป็นคนเดียวที่รับเคราะห์เป็นคนเดียวที่ตายอะ ครับ
อยากจะให้คนอื่นในบ้านต้องมารับเคราะห์ด้วยน้องสาวฝัน
แม่ของผู้ตายค่ะคุณแม่ปรีดาสามารถอายุสี่สิบ เห็นศพลูกแล้วโอ้โห นี่ฮะ

รู้สึกคือร้องไห้แทบขาดใจญาติญาติต้องมาช่วยปลอบอะค่ะ ครับ
คือแม่บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชายก็พูดเป็นลางนะคะว่าอยากจะทำอะไรให้พ่อ
สิ่งที่ไม่เคยทำอยากจะทำแต่สุดท้ายก็กลับมาถูกยิงตายซะก่อน
แม่บอกว่าเชื่อว่าสาเหตุน่าจะมีอยู่เรื่องเดียวอะค่ะ คือลูกชายเนี่ยถูกกล่าวหาว่าไปขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
อืมซึ่งแม่ยืนยันว่าลูกชายไม่ได้ไปขโมย เรื่องยาเสพติด
แม่บอกว่าลูกชายเสพยาเสพติดบ้างแต่ไม่ได้ถึงขั้นค้ายาเสพติด
เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดนะคะถ้าลูกชายไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริง
คงไม่ยากจนขนาดนี้คือตอนนี้เงินทำศพลูกชายยังไม่มีเลย
ต้องไปหยิบยืมคนอื่นเข้ามาส่วนประเด็นที่ตำรวจตั้งเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าเป็นเรื่องความขัดแย้งในครอบครัวหรือเปล่า
แม่ก็บอกไม่ใช่แน่นอนนะคะส่วนคนร้ายจะเป็นใครก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจสภ.อ่าวลึกละค่ะ
ในการหาเบาะแสคนร้ายแล้วก็ตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ ครับ